ไปดูเหตุที่เจ้าหน้าที่อุทยานนั้นยิงเสียรถแบ็คโฮ
จนเสียชีวิตนะครับบนชายหาดเกาะพระลวย
เพราะว่าเสียรถแบ็คโฮลได้บุกรุกเข้าไปในเขตห่วงห้าม
เพื่อไปจับปลาในพื้นที่อุทยานนะครับ
ตำรวจสพเกาะสมุยพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เดินทางลงพื้นที่เกาะพระลวยตะบนอ่างทอง

หลังจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง

ยิงนายอภิชัยรัตนาอายุสี่สิบสามปี
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าของรถแบ็คโฮ
ที่นายอภิชัยเป็นผู้รับเหมามาขุดดินบนเกาะพระลวยนะครับ

ก็ต้องเดินเท้าเข้าไปอย่างยากลำบากเหมือนกัน
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็อยู่ห่างจากในส่วนของเกาะสมุย
เรือเข้าไปไม่ได้ต้องเดินเท้าเข้าไปสามกิโลเมตร
ก็ไปพบนี่แหละครับไปพบศพ พบศพของผู้เสียชีวิตหน้าที่ทำการอุทยาน
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดลูกซองกระจายอยู่หลายจุด
ส่วนผู้ตายถูกยิงเข้าที่ลำตัวนอนเสียชีวิตอยู่บนชายหาด
ข้างศพของผู้ตายพบมีดปลายแหลมแหหาปลาฉมวก
แล้วก็อุปกรณ์หาปลารวมถึงไฟส่องสว่าง
คาดว่าผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตมาแล้วกว่าสิบชั่วโมง
กว่าที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสภาพศพนะครับ
ตำรวจได้สอบสวนนายธนงศักดิ์แสงสุวรรณเจ้า
เจ้าพนักงานหน่วยพิทักษ์เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง

ก็เปิดเผยนะครับว่าขณะเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้าเวรยามปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
และมีผู้ตายพร้อมพวกขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน

บุกรุกเข้ามาหาปลาในทะเลในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห่วงห้ามของอุทยาน
แล้วก็เป็นพื้นที่ห้ามเข้ายามวิการด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงไล่ให้ออกจากพื้นที่
เพราะว่าพื้นที่นี้ใครเข้าไม่ได้โดยเฉพาะยามวิการแบบนี้
แต่ผู้ตายไม่ยอมนะครับแล้วก็มีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่
และผู้ตายเดินถือมีดเข้ามาจะทำร้ายเจ้าหน้าที่

จึงได้ยิงปืนขู่ไปหลายนัด
เพื่อกดดันให้ผู้ตายเดินห่างออกไปจากพื้นที่ห่วงห้ามตรงนี้
ปรากฏว่ามาทราบอีกทีคือกระสุนได้ถูกผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการตรวจเขม่าวดินปืน
แห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองหลายคน รวมทั้งยึดอาวุธปืนลูกซองยาวกระบอกที่ใช้ก่อเหตุไว้เป็นของกลางยึดไปตรวจสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่เองบอกว่าที่ทำไปทั้งหมด
แค่ต้องการกดดันให้ผู้ตายเดินออกจากพื้นที่อุทยานเท่านั้น
เป็นการยิงขู่ไม่ให้ผู้ตายเข้ามาใกล้
แต่ไม่นึกว่าจะโดนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

แม่ผมก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เพื่อให้สงบลง
เขาได้ได้กลัวได้เข้าใจระงับเหตุแล้วก็เขาก็เห็นเป็นเป็นไม้หรือจมวกอะไรนั่นแหละ

น้องเขาก็วิ่งมาครับ

ครับ แล้วผมก็ยิงสกัดลงพื้นไปอีกหนึ่งนัด ครับ
แล้วพอน้องก็มาถึงช่วงปืนขึ้นลำพอดี
น้องก็วิ่งมาชนหัวไหล่ผมก็ตกใจไง
ทีนี้ปืนมันลั่นไป ครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกนัดแรกยิงขู่ยิงขึ้นฟ้านะ
ที่สองก็ยิงขู่อีกทียิงลงพื้น
ส่วนนัดสุดท้ายเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นปืนลั่นนะครับ
ด้านกลุ่มญาติของผู้ตายที่เดินทางมามุงดู
การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นการกระทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ
แล้วก็มีการจัดฉากสภาพศพผู้ตายด้วย
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้มีเงื่อนงำหลายอย่างอันนี้ทางญาติบอกนะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เกาะพระรวยก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
คนตายจริงมีนิสัยก้าวร้าวมักทำตัวเป็นขาใหญ่
แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนบนเกาะพระลวยอยู่เป็นประจำ
อย่างไรก็ตามเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพเกาะสมุย
จะสอบสวนเจ้าหน้าที่อุทยานรวมถึงพยานทั้งฝ่ายผู้ตาย
แล้วก็ชาวบ้านที่ได้มามุงดูเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็ให้รับทราบรายละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ